คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คคุณผู้ชมไปดูโจรรายนี้หน่อยค่ะ
มันแปลกอะ แปลกคือเวลามาขโมยของมาเอาโต๊ะเป็นโต๊ะกินข้าว ยังไงฮะ
เอาไปเสร็จเอ๊ะมันคงขาดเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปก่อน
และผ่านไปอีกไม่กี่วันต่อมาเอาเก้าอี้เพิ่ม

เอาง่ายคุณเอาให้ครบเซตใช่ไหม

ใช่สงสัยสมาชิกในครอบครัวจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวลองดูเจ้าของร้านบอกไม่ไหวแล้วแบบนี้ค่ะ
ไปครบเลยค่ะไปทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้
มาแล้วโต๊ะกลมโต๊ะกลมนะคะไปก่อนค่ะเขามาแบบไหนรู้ไหมคะ
ยังไงฮะ มาด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วแบกไปด้วยมอเตอร์ไซค์
แล้วตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์เองด้วยค่ะ แบกเองเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เขาทำยังไงอะคะโอ้อะเอาเก้าอี้ไปในวันเดียวกัน
สามสิบ เมษายนพอไปเสร็จปุ๊บได้ได้โต๊ะไปก่อน
แล้วกลับมาเอาเก้าอี้ในวันเดียวกันค่ะ ก็เอาโต๊ะไปแล้วไม่มีเก้าอี้นั่งไง
ใช่เป็นเก้าอี้ตัวแรกก่อนนะคะพอต่อมาค่ะอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ
หกพฤษภาคมเหตุการณ์แรกสามสิบเมษา
ตัดไปที่หกพฤษภาคมมาเอาเก้าอี้ไปเพิ่มอีกเป็นตัวที่สองค่ะ
พอมาวันที่เจ็ดพฤษภาคมอีกหนึ่งวันถัดมาเอาเก้าอี้ไปเป็นตัวที่สาม
จนครบเซตค่ะโอ้โหโจรรายนี้ย่ามใจจริงจริง
มาขโมยที่ร้านร้านนี้ก่อเหตุแบบนี้
อยู่ที่ซอยประปาหนึ่งนะคะที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เจ้าของร้านบอกอ้าวแล้วไอ้โต๊ะที่ไม่ครบเซตเนี่ย
จะขายลูกค้ายังไงดีนะ นั่นสิคะ

คุณพันธิพาลือคำหารอายุสามสิบสามปี
เล่าแบบนี้เปิดร้านอาหารมาก็ได้แค่สองปีนะ
ปีแรกก็โดนงัดร้านไปแล้ว
โดนขโมยทรัพย์สินหายไปหลายรายการเลย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิด

พอหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยหากล้องมาติดค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปอย่างที่เห็น

คือเธอก็ตัดสินใจเอาไอ้หลักฐานเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.มาบตาพุธจังหวัดระยอง
บอกว่าคนร้ายโจรรายนี้มันก่อเหตุย่ามใจเกินไป

สงสัยจะเอาเฟอร์นิเจอร์ไปใช้ที่บ้านตัวเองหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญหรือเธอคิดเอานะ

แล้วตอนนี้พอที่ร้านขายดีเวลาลูกค้ามากินข้าวที่ร้าน
โต๊ะเก้าอี้มันก็ไม่เพียงพอ ลำบากเธอและเดือดร้อนมาก ครับ

แต่กลัวว่าเดี๋ยวทรัพย์สินอย่างอื่นอาจจะโดนขโมยหายไปด้วยค่ะ

รอบแล้วเนอะอืมน่าจะตามได้นะคะ ครับ